มาติดตามต่อเนื่องสำหรับคดีใหญ่คดีนี้นะฮะ
คดีที่มีการฆ่าช่างสนโบกปูนใต้คฤหาส
เราติดตามมาหลายต่อหลายวันเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนเราทราบข่าวกันอยู่แล้วว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุได้
แต่ว่าคนที่ลงมือฆ่าเนี่ยนะฮะตำรวจตามไปจับกลุ่มถึงที่จังหวัดเชียงราย
ตามไปเพราะว่าคนคนนี้หนีขึ้นไปบนพื้นที่สูงหนีขึ้นไปบนเขาเลย
ตำรวจใช้ปฏิบัติการที่ค่อนข้างยากลำบากในการตามตัวเหมือนกัน
จนกระทั่งสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุหลักนายนี้ได้แล้ว
เป็นผู้ต้องหาฆ่าช่างสนนะครับ
ก็คือนายจวะลาหูเหม่อเนอหรือว่าพงเทิดไทยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งคดีนี้นะฮะเป็นคดีการฆ่านายสิทธิโชคสาโรธหรือว่าช่างสน
อายุ สี่สิบสอง ปีช่างรับเหมาก่อสร้าง
ก็ถูกฆ่าโบกปูนอยู่ใต้คฤหาสหรูย่านตลิ่งชันกรุงเทพ
ถูกฆ่าตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคม
แล้วก็มีการไปพบศพไปขุดศพออกมาวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็สามารถจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการ
ซึ่งอ้างว่าถูกนายจวะบังคับ ให้ซ่อนเร้นอำพลางศพของนายสน
แต่ว่านายจวะล่าหูเมอร์เนอร์หรือว่านายพงเทิดไทยนี่แหละ
เป็นคนที่ทำร้ายร่างกายนายสน
ทั้งเอามีดฟันทั้งใช้จอบทุบแล้วก็พยายามที่จะเอาศพเข้าไปซ่อนตรงนี้
ตำรวจสืบทราบว่านายจวะหลบหนีไปบ้านเกิดในตำบลเทิดไทย
อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ
ท้ายที่สุดแล้วตำรวจสพแม่ฟ้าหลวงสามารถจับกลุ่มตัวนายจวะได้
ขณะเดินอยู่ริมถนนสาย หนึ่งสามสามแปด ห่างจากสภ.แม่ฟ้าหลวง แปดร้อย เมตร
ในสภาพที่นายจวะเนี่ยอิดโรยมือไม้สั่นเพราะไม่ได้กินอะไรมาหลายวันนะครับ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ได้เดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายทันที
เพื่อไปสอบปากคำนายจวะด้วยตนเองนะครับ
นายจวะให้การอ้างบอกว่าวันเกิดเหตุคือวันที่แปดกรกฎาคม
ได้ไปทวงค่าแรงจากช่างสนประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
แต่ช่างสนไม่ให้ ตัวเขาก็เลยใช้มีดอิโต้ฟันคอ
ค้อนปอนทุบศีรษะและใช้จอบสับไปที่ใบหน้าอีกครั้ง
ตอนนั้นช่างสนยังไม่เสียชีวิต แล้วก็ได้นำตัวไปฝังโบกปูน
โดยมีนายรุ่งและนายวัดช่วยฝังอำพราง
ซึ่งหลังก่อเหตุนะครับก็ยังทำงานตามปกติกันอยู่
จนกระทั่งวันที่ สิบ กรกฎาคม จึงตัดสินใจหลบหนีมาที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ตั้งใจจะกินเหล้าระหว่างกินเหล้า เลย

อะไรที่เป็นคำตอบที่ทำให้

เป็นคำถามที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถาม

ตำรวจได้นำตัวนายจวะขึ้นเครื่องบินตำรวจ
มาลงที่สนามบินกองบินตำรวจที่ดอนเมือง
จากนั้นนะครับก็นำตัวขึ้นรถตู้ของกองกำกับการสืบสวน

และควบคุมตัวไปที่สนบางเสาทง

เพื่อทำการสอบปากคำอย่างละเอียด
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้รอนำตัว
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพในวันนี้นะครับ
หน้ากากอนามัยอย่างมิดชิดนะฮะ
เช้าวันนี้นะครับพลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ด
ได้เดินทางมาสอบปากคำนายจวะผู้ต้องหาคนสำคัญด้วยตนเอง

ต้องลงมาดูสำนวนการดำเนินคดีด้วยตนเอง
เนื่องจากได้รับคำสั่งจากทางด้านของ

แล้วก็พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา

ซึ่งจากการสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะครับ
ผู้ต้องหาก็ให้การรับสาภาพเหมือนเดิม
ว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆ่าและอำพรางศพนายสิทธิโชคจริง
เพราะมีปากเสียงทะเลาะกันในวงสุรา
จากเรื่องของการทวงค่าแรงนะครับ
แต่ก็ไม่ได้นำคำให้การของผู้ต้องหา

คือทั้งหมดทั้งมวลมันต้องไปรวบรวม
แล้วก็ประมวลกับหลักฐานอื่นเอามาประกอบด้วย
เช่นผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อให้สำนวนนั้นมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
แต่จริงคดีนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดคดีได้ไกลแล้วล่ะนะครับ
ตำรวจจะแจ้งข้อหานายจวะคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และร่วมกันอำพรางศพนะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับตำรวจจะคุมตัวนายจวะ
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่คฤหาสหรู
จุดที่โบกปูนซ่อนศพไว้นะฮะ
ภายในซอยบางเชือกหนังเจ็ดแขวงบางเชือกหนังที่เขตตลิ่งชันด้วยนะครับ